จากที่เมื่อวานนี้เราทั้งสามคนต้องเจอเจอกับภารกิจที่ทั้งหินและทั้งฮามาแล้ว
ในตอนนี้เราก็ขอแวะไปดับความฮอตกันในบ้านหิมะซะหน่อย
แต่งานนี้พลอยขอทำหน้าที่ช่างภาพให้กับมิ้นท์และเชอรี่นะคะ
โอ้ยหนาว
เป็นความฝันวัยเด็กเลยอะตั้งแต่ เด็กๆเลยแล้วก็ใช่ ใช่

ฉันสิ ใช่ เธอใช่ เด็กจำได้ว่าเด็กๆเคยมา Dream World จำเครื่องเล่นเดียวที่จำได้ คือคือ

ไม่อ้วกนะคือตอนนั้นก็เหมือนแบบยังเด็ก
ก็เลยไม่ไม่คือพอเด็กๆมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่า

พลอยล่ะมาจากสาวเมืองเหนือ

มันคือสำหรับพลอยพลอยว่าพลอยเป็นคนกลัวความสูงไง

ความสูงพลอยกลัวทุกอย่าง คือมันน่ากลัวเฮ้ย
แต่ว่าถ้าพูดถึงความฝันในวัยเด็กอะ

แฟนดารา โตมาเลยได้ทำข่าวบันเทิงนี่ไง เออ อ๋ออ๋อ อยากเป็น

ตอนเด็ก บอกมา เซ่ บอกได้เหรอ บอกไม่ได้ ตอนนี้เขามี
ครอบครัวแล้วนะ เออพูดมาพูดมาเขาก็

ตอนเด็กพออยากเป็นแอเรียลอยากเป็นนางเงือก

อินถึงขนาดที่ว่าเอาผ้าขนหนูมาพันขา
แล้วก็กินสาหร่ายไม่กินข้าว ไม่ใช่

กลับมาแบบแล้วขามันกระดิกมันปัดของที่บ้านล้มหมดเลย

ผมยาว ทำไมต้องผมยาวอะ

อย่างนี้ ตลอดเลย ชอบ ตัด ก็สั้นอยู่ดีคือเหมือนตอน เด็กๆอะ ผมมันไม่เคยยาวเลย

อาชีพยอดนิยมสมัยเด็กอะทุกคนก็จ
ทุกคนก็จะแบบอยากเป็นหมอ

เนี่ยเด็กแบบทุกคนมีความฝันนะเนาะ

เออมิ้นบอกเด็กหน่อยสิ

จากที่เป็นเด็กเคยฝันอยากเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง

อยากทำอะไรชอบอะไรทำเลยทำเถอะ อ่า

อย่าไปแคร์ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ถึงจะดี

เชอรี่ล่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า
ทุกคนมีความฝันเหมือนกันหมดแหละ

นั่นก็คือต้องลงมือทำนั่นเอง อย่ายืม

อย่าเก็บความฝันเอาไว้ในกล่องเอา
มันออกมาใช้ตอนที่คุณกำลังมีไฟอยู่นะคะ

แล้วเราก็อย่าละทิ้งความฝันอย่างที่เชอรี่บอกไป

อยากได้มาน้องต้องลงมือทำกันเองเนาะ

หนึ่ง ค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะที่หนึ่งเดี๋ยวนะ
นี่ไงที่หนึ่งไปเอาซองเลยไป

อันนี้จะบอกว่าเป็นภารกิจหรือภาระ

ภารกิจสุดท้ายนะคะเราจะมีลูกบอลให้สามลูก

แต่หากว่าไม่มีทั้งสามคนจะต้อง
โดนบทลงโทษจากทีมงานอีกแล้วนะทีมงาน
ทีมงานนี่หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ไปเถอะไปไปไป

ไม่ใช่เหรอ เออไหนบอกไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านไม่ออกอะ อ่า ตัว อ่านไม่

มาในสวนสนุก หนึ่งในสามคนนี้
ใครแอบกินไอศครีมเป็นคนแรก ถือว่าเป็นผู้โชคดี
เรามีอาหารว่างสุดพิเศษให้
งานนี้เฉพาะคนดวงดีเท่านั้น

อุ้ยมาแล้วมาแล้วค่ะขอแอบดูแอบดู
ยแป๊บแป๊บก็อันสุดท้ายแล้วอะ เคนถังนมนำโชค
นี่เขาเป็นอะไรกับพี่สิงโต เดี๋ยวก่อน ทำไมอะทำไม
นี่ไงถังนมนำโชค สิงโตนำโช

นั่นน่ะสิไม่ค่อยจะเชื่อภารกิจเท่าไหร่เลย

ไม่พลอยเป็นคนที่ไม่มีดวงกับอะไรอย่างนี้ปลาเป้าปลาโป่งยิงลูกดอกอะไร

กิดว่าลงไม่ลงเลยเนี่ย
จะโดน ทำโทษ จากทีมงานโดนสาม คน

แล้วทีมงานนะ โหดทุกคน

แล้วอย่างนี้ถ้าเราชนะเรามีสิทธิ์เลือกทีมงานมาโดนลงโทษบ้างได้ปะ

ช่างภาพ โดนแน่
งั้นคราวนี้ส่งพลอยก่อนเลย เอาเล เอาค่ะไปค่ะ เร็ว

นี่ฝากความหวังไว้ที่พลอยเลยเนี่ย ต้องได้น่ะ

แต่ให้ยืนตรงที่เปียก

เขาจะให้เราไปอาบน้ำเหรอ

Splash ไหม คือให้ยื น Super Splash

เปียกเลยเหรอเปียกเลยเหรอเปียกเลยเหรอ
เฮ้ยดีเลยมีสบู่ปะคะทีมงาน
ได้อาบน้ำ เลยพอดีเลยเออดีดี ดีดีสระผมก่อนไหม สระผมก่อนไหมแป๊บนึงนะกิ๊บหลุดกิ๊บหลุด

พร้อมพร้อมชุดว่ายน้ำพร้อมบิกินี่พร้อม

เย้ ภารกิจสุดท้ายของวันนี้แล้ว
วันนี้อากาศร้อนมาก เพราะฉะนั้นทีมงานใจดีมาก อยากให้เรา
ชุ่มฉ่ำตามประเพณีสงกรานต์ค่ะ นี่ไม่ใช่เทศกาลสง
กรานต์ เฮ้ยแล้วเรา ไปแบบสภาพเปียกปอนอย่างนี้เหรอเอาจริงๆถามจริงๆอะทำยังไง นี่ยังวันเด็กอยู่เลย รีบมาก แล้วถ้าวิกเปียกใครจะช่วยใด ไม่ใช่ผมจริงสิ
นะ วันนี้บอกว่าให้เรามาสวนสนุกตกลงนี่สวนสนุกหรือค่ายทหารเนี่ย ชุดใหญ่ชุดโตมากเลย โอ้มันจะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณมินมากเลยนะที่มาเล่น เป็นแขกรับเชิญของเรา ใช่สิอย่าใช้คำว่าแขกรับเชิญใช้คำว่าตัวตายตัวแทนค่ะ
เอาล่ะวันนี้นะคะเราสามคนพร้อมทีมงาน

ที่ให้เราได้มาสนุกกว่านี้ขอบคุณมากค่ะ
เอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะไปเปียกปอนกัน
งั้นเราสามสาวลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยละกันนะคะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอเจอกันใหม่ว่าเราจะไปตะลุยกันต่อที่ไหนบ้าง ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปียกตามๆ

โปรดติดตามตอนต่อไป